ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกีฬามหาวิทยาลัยรังสิต

ก็เปิดเผยถึงการสนับสนุนสโมสรวอเล็กบอลหญิง

ทำให้จบอันดับรองสุดท้ายในเลกแรก
แต่จากนี้นะครับก็ตั้งเป้าว่า

เพื่อได้สิทธิ์เล่นในรายการซุปเปอร์ลีกให้ได้ครับ

ของภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน
เดิมทีเนี่ยก็รายการนี้มีห้าชาตินะครับ

ของเรื่องของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับ

แล้วก็ญี่ปุ่นมาร่วมในการแข่งขันทวนาเมนต์นี้ต่อครับ